พูดถึงเรื่องของของป่าก็จะมาพร้อมกับภัยแล้ง และภาคอีสานก็เป็นพื้นที่อีกหนึ่งพื้นที่นะคะที่ประสบปัญหาภัยแล้งมากที่สุดใน ประเทศนะคะทำให้บรรดาสถาบันการศึกษาในพื้นที่รวมทั้งผู้ผลิตเนี่ยเขาร่วมมือกัน ช่วยเหลือประชาชนนะคะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำอุปโภคบริโภคนะคะไปดูกันเลยค่ะว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงครับ อืม ครับ ค่ะ
ขบวนรถขนน้ำจำนวน หก คัน ซึ่งบรรทุกน้ำดื่มกว่า สองหมื่น ลิตร
ทยอยเดินทางออกจากบริษัทขอนแก่นบริเวอรี่
มุ่งหน้าไปยังตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
เพื่อแจกจ่ายน้ำดื่มแก่ชาวบ้านกว่า สามร้อยห้าสิบ ครัวเรือนในพื้นที่ประสบภัยแล้ง
เราก็ได้มีการจัดถังบรรจุน้ำขนาดบรรจุ สองพัน ลิตร นะครับ

ในกรณีที่พี่น้องเดือดร้อนก็สามารถนำพัชนะมาเติมน้ำได้
ส่วนน้ำนี้เราก็จะส่งไปให้ตลอดเวลาเมื่อมีการต้องการเกิดขึ้นนะครับ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพลังนักศึกษาพลิกฟื้นแผ่นดินอีสานของกลุ่มสิงห์อาสา
ซึ่งบริษัทบุญรอดบริเวอรี่ร่วมกับมูลนิธิพระยาพิรมพักดี
จัดขึ้นโดยรวบรวมกลุ่มอาสาสมัครนักศึกษาจาก สิบหก สถาบันในภาคอีสาน
ทำกิจกรรมบรรเทาภัยแล้ง โดยตั้งเป้าแจกจ่ายน้ำกว่า หนึ่ง ล้านลิตร ใน ยี่สิบ จังหวัดทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากก็คาดหวังแค่ว่าได้รอยยิ้มกลับมาจากการที่เราเป็นจิตอาสา
ได้เป็นคนที่มอบอกมอบความสุขให้กับชาวบ้านแล้วก็ต้องการแค่เพียงรอยยิ้มกลับคืนมาครับผม
ดีใจที่ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็ได้รู้จักแบ่งปันให้คนอื่นค่ะ
ก็เห็นว่าที่นี่ประสบภัยแรงนะคะ ถ้าเขาได้รับน้ำไปเนี่ยก็อาจจะช่วยให้ เขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้รอยยิ้มค่ะ
นอกจากนี้ทีมสิงห์อาสายังได้ติดตั้งแท้งน้ำประปาจำนวนสี่แท้งที่โรงเรียนบ้านภูเหล็ก
และที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลภูเหล็กจังหวัดขอนแก่นซึ่งประสบภัยแล้งต่อเนื่องทุกปี
เนื่องจากอยู่ในพื้นที่สูงและไม่มีลำห้วยหลักทำให้ชาวบ้านมีน้ำบริโภคไม่เพียงพอต่อความต้องการ
กิจกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในครั้งนี้จะดำเนินต่อเนื่องไปจนถึงเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน
ซึ่งเป็นช่วงเริ่มเข้าสู่หน้าฝน